คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้สงสารแม่ค้าคนนี้เหลือเกิน
ในรถเนี่ยเธอเป็นคนขับรถแล้วในรถก็มีเด็กอยู่อีกสองชีวิต
ลูกสิบสองขวบกับลูกสองขวบ
แล้วดูเหตุการณ์ที่เจอนะมีคนมาขอตังค์
แล้วพอเธอไม่ให้มันเกิดอะไรขึ้นเอาดูคลิปนี้ค่ะ
ครับ เพลงโทรหาพ่อ เพลงโทรหาพ่อ
มันขวางหน้ารถไม่ให้มันออกอ่ะ
ได้ยินเสียงผู้หญิงในรถไหมฮะผู้หญิงในรถก็บอกลูก
โทรหาพ่อโทรหาพ่อหน่อยให้พ่อมาช่วย
แล้วก็เสียงเด็กกำลังโทรศัพท์หาพ่อ
แล้วบอกพ่อมีผู้ชายมาขวางอยู่หน้ารถแบบนี้
จริงคลิปนี้เธอถ่ายตอนช่วงเกือบท้ายแล้ว

เพราะก่อนหน้านั้นมันมีเหตุการณ์แบบนี้มานานพอสมควร
แต่กว่าเธอจะตั้งสติหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย
แล้วก็บอกให้ลูกสาวโทรหาพ่อหรือว่าสามีของเธอได้

ใช่ค่ะเนี่ยแล้วเราก็ดูผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณสี่สิบห้าสิบไหมคุณ

ใส่เสื้อเขียวแล้วก็มีสวมทับด้วยเสื้อชมพูส้มนี่แหละค่ะ
แล้วเขาขวางหน้ารถโวยวายแบบที่คุณผู้ชมเห็น
ส่วนผู้หญิงคนนี้นี่แหละคือคนที่ประสบเหตุนะคะ
นางสาวกัญญารัฐเจริญสุขอายุสามสิบปี
แล้วก็บอกว่าคือเจอแบบนี้ไม่โอเคสำหรับเราและลูก
มาขอเงินพอไม่ให้ขวางหน้ารถไม่ให้ไปโวยวายคือน่ากลัว

ซึ่งตัวเธอเนี่ยนะนางสาวกัญญารัฐเป็นเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่น
อยู่ที่ตลาดลานโพที่กำแพงเพชร
แล้วเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้นเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชม

ตัวเธอน่ะมาพร้อมกับลูกสาวนะสองขวบกับสิบสองขวบ ใช่ครับ
ว่ามีผู้หญิงสามคนอยู่ในรถคันนี้
จะขึ้นรถไปทำธุระข้างนอกแล้วก็กำลังจะขับออกไปแล้วอะ
ผู้ชายคนนี้มายืนข้างรถก่อนตอนแรกอะนะแล้วเคาะกระจก อะเคาะกระจกก๊อกก๊อกก๊อกอะเธอก็งงสิไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแต่เอ๊ะมีอะไรหรือเปล่าเธอก็กดกระจกลดลง
มีตังค์เลย เอ้าอยู่ดีๆมาขอกันแบบง่ายๆแบบนี้เลยตอนนั้นตัวเธอตกใจกลัวอยู่แล้วไงแล้วก็บอกว่าไม่ให้ไม่มีตังค์หรอกปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นพอได้ยินแบบนี้โมโหเลยคุณผู้ชมโวยวายด่าเธอแล้วตอนนั้นนะนะเธอจะขยับรถเพื่อหลีกทางให้รถคันอื่นๆเนี่ยไปเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นมันแคบด้วย
แล้วก็เธอจอดขวางอยู่เพราะว่ารถคันอื่นจะได้จอดเข้าซองข้างได้
อก็นี่ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้มาขวางหน้ารถแล้วก็เอะอะโวยวายตะโกนด่า
แล้วก็เหมือนกับจะนอนขวางหน้ารถแบบนี้คุณผู้ชม
บอกว่าตอนนั้นน่ะนะมีลูกสาวอยู่สองคนในรถด้วยกลัวไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้มีอาวุธหรือเปล่า
จะทำอะไรเธอหรือเปล่าตั้งสติได้รีบบอกลูกเลยโทรหาพ่อโทรหาพ่อ
พ่อเนี่ยหรือว่าสามีเธอเนี่ยนะคะอยู่ในร้านที่ตลาดนี่แหละ

คือจริงผู้เป็นพ่อนะก็อยู่ใกล้ๆเลยคุณคือเนี่ยผู้หญิงคนนี้จอดรถไว้
เกือบจะหน้าร้านแล้ว เออนะฮะทีนี้ผู้เป็นพ่อหรือสามีของเธอเนี่ย ใช่
ก็เลยวิ่งมาได้มาช่วยเหลือพวกเธอไว้ได้ทันนะ
แล้วผู้ชายคนนี้มันก็วิ่งหนีไปไง ทีนี้อยากให้ตำรวจมาดูแลหน่อย ครับ
ไม่รู้ว่าเป็นคนเร่ร่อนเป็นคนเมาหรือยังไง
คือเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยไงมีพวกคนเหร่ร่อนคนเมาเนี่ยมาขอตังค์พ่อค้าแม่ค้า
มาขอตังค์ชาวบ้านพอไม่ให้เนี่ยก็จะโวยวาย
ทุบโต๊ะจะส่งเสียงดังแล้วทีนี้ล่าสุดเนี่ยคุณกัญญารัตน์บอกว่า
ก็เคยได้ยินเขาพูดกันนะว่ามีแบบนี้ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาเจอกับตัวเอง